ส่วนเรื่องของที่พึ่งทางใจก็เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะช่วงของยุคโควิดระบาดแบบนี้
พ่อค้าแม่ขายหลายคนก็ลำบากก็ต้องหาที่พึ่งทางใจกันหน่อย
โชคดีคุณผู้ชมมีพระรูปหนึ่งนะคะท่านเดินทางมาที่จังหวัดสิงห์บุรี
มามอบเครื่องรางของขลังวัตถุมงคล
เสริมใจให้ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ขาย

ไปดูกันหน่อยนะคะที่ไหนอย่างไร
นี่ค่ะพระรูปนี้คือพระครูสมศักดิ์ยติโก
หรือหลวงพ่อตีแห่งวัดโพทะเลจังหวัดพิจิตร
โอ้โห ท่านโด่งดังนะคุณโด่งดังเรื่องการปลุกเสกประหลัดขิกและสากมงคล
ท่านก็เลยหอบฮิ้วมาเลยจากพิจิตรมาสิงห์บุรี
มีสาก นี่นะมากมายหลากหลายอย่างเลยนะ
ที่มาได้เนี่ยเป็นเพราะว่านายชัยแห่งร้านหอยทอดชื่อดังของจังหวัดสิงห์บุรี
เป็นผู้นิมนต์มานิมนต์มาที่ร้านน้อยส้มตำ
ถนนวิไลจิตตำบลบางพุทธาอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
พอสาธุชนทราบข่าวเท่านั้นแหละ

โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขาย มาเลยค่ะมาอย่างไวมาขอรับประหลัดขิกและสากมงคล
ที่หลวงพ่อตีนำมาแจกอย่างคึกคัก
หลวงพ่อตีได้มอบสากยักษ์ให้กับร้านน้อยขายส้มตำ
แล้วก็ให้พรให้ค่าขายร่ำรวยอย่าได้เจ็บอย่าได้จนขอให้รวย
สากยักษ์นี่เข้าใจเป็นของมงคลเพื่อให้ร้านนั้นขายดิบขายดี
ต้องซึ่งเขามีความเชื่อนะว่าสากยักษ์เนี่ยนะคะ
เป็นลักษณะเหมือนเมตตามหานิยม
หนุนดวงหนุนโชคหนุนลาบให้ค้าขายดี
ใครมีติดไว้ภายในร้านค้าเนี่ยก็จะมีโชคมีลาบ

ขนาดที่เขามอบให้ที่ท่านมอบให้เนี่ยนะ
นิ้วทำจากไม้ขนุนด้วย
ไม้ขนุนก็เป็นไม้มงคลนะคะ
และหลวงพ่อตีท่านยังบอกอีกนะว่าได้ทำประหลัดขิกจากมงคล
เบี้ยแก้และสีพึ่งเสน่ห์
ที่ลงคาถาอาคมปลุกเสกลงอัคระมนต์ขลังเอาไว้แล้ว

แล้วตอนนี้ก็เอามาแจกฟรีให้กับผู้ที่เลื่อมสายศรัทธานะ
ก็แน่นอนล่ะคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
พกเอาไว้มีเอาไว้ก็เชื่อว่าจะเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
ให้ค้าขายดีมีกำไรจะได้ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้
เห็นว่าไปแจกหลายที่ทั้งพิจิตรก็ไป
พิจิตรสิงห์บุรีนะพื้นที่ใกล้เคียงลงอัคระมงคลอะไรให้

ถือเป็นความเชื่อนะแต่ท้ายที่สุดไม่ใช่ว่าจะนั่งอยู่เฉย

ถูกต้องครับถ้าขยันนะยังไงก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ